คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตามให้ค่ะกรณีที่มีพระรูปหนึ่งโดนผีเข้า
แล้วก็ไปหาอาจารย์ขุนกวีให้ทำพิธีไล่ผี
คือเราตามเรื่องให้ก็เพราะว่าเราไปเจอพระรูปนี้แล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ยอมรับว่าไปทำพิธีจริงแล้วเป็นพระจริง
แล้วเขาก็บอกว่าก็เป็นความเชื่อของเขา
เป็นความเชื่อของเขาใครจะว่าอะไรไม่สนใจ
แต่ไปไปมามาตอนนี้ทีมข่าวของเราตามไปที่วัดพระรูปนี้
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เก็บข้าวเก็บของหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แต่เดี๋ยวย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนนะคะ ออกมาเวสาพุทธเวสาพุทธเวสาพุทธออกมา
ออกมา ออกมาเลยมาแฝงกับผ้าเหลืองได้ยังไง จะยอมไม่ยอม ฮะไม่งั้นกูจับมึงลงนรกนะเอายังไงไอ้ผี ออกมา ออกมามึงออกมาเลย มึงออกมาเดี๋ยวนี้มึงออกมา หลวงพ่อเป็นคนดีหลวงพ่อเป็นคนดี รู้อยู่ รู้ปฏิบัติ
ไปแล้วทีนี้สำนึกได้ก็ไปแล้วอะ ไปนะวันนี้
คือเกิดเสียงวิจารณ์เยอะมากว่ามันใช่เหรอพระโดนผีเข้าเนี่ยนะ
แล้วพระไปทำพิธีแบบนี้เนี่ยนะเหตุการณ์ตามภาพนี้คือยี่สิบหกมีนาคมนะคะ
พระอาคมอภิคโมไปที่สำนักวิมารอสูร
ไปให้อาจารย์ขุนกวีช่วยไล่ผีให้ มีเสียงวิจารณ์เยอะ
วันนี้เราส่งติค่ะเกียรติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปที่วัด
วัดป่าเกรดหงษ์ที่ศรีสะเกด ครับ เป็นวัดที่พระอาคมอยู่อะนะคะ
ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสบอกว่าพระอาคมขนข้าวขนของออกจากวัดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ เอาคืนนั้นเรายังไปคุยอยู่ด้วยเลยบอกว่าโอ้ยมันปวดมันเมื่อยไปหมดใครก็รักษาไม่หาย ไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ใช่ท่านก็ยอมรับว่าเป็นพระที่อยู่ในคลิปท่านก็ยอมรับว่าไปทำพิธีจริงแต่ท่านไม่อยู่แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านมาพาไป ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเห็นคลิปแล้วมันไม่เหมาะสมอะชาวบ้านรับไม่ได้นะ
จริงแล้วพระอาคมเพิ่งมาขออยู่ที่วัดได้แค่สองเดือน เวลาบิณฑบาตก็บ่น ปวดขาบ้างแหละอะไรบ้างแหละ ครับ
มารู้ข่าวว่าพระอาคมไปทำพิธีไล่ผีเขาอ้างว่าผีทำให้เขาปวดขา
นั่นไง ท่านเจ้าอาวาสบอกมันใช่เหรอเป็นถึงพระอะ แล้วจะไปทำพิธีแบบนี้ได้ยังไง นั่นน่ะสิ
ก่อนทำพิธีก็สึกก่อนไหมล่ะ ถ้าจะไปทำพิธีอะไรแบบเนี้ยฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสดูนะคะ เออ แกบอกไหมครับว่าที่ปวดขาเนี่ยมันมันปวดเพราะอะไรครับ ไม่ได้บอกนะครับ ขาแกบวมไหมครับ ก็ปกตินะ แกเป็นเกาต์อะหลวงพี่ คิดว่าเป็นนั่นแหละพวกกระดูกทับเส้นพวกเกาพวกอะไรนั่นแหละ อืม แล้วเขาเขาบอกเนี่ยไปถูกของมา
ถูกวิญญาณเข้าทรงเข้าสิงแกได้บอกไหม แกก็นี่แหละก็มารู้เรื่องก็ตอนเป็นข่าวนี่แหละ มันก็เป็นความเชื่อ
แต่ด้วยการที่ว่าเราห่มเหลืองเป็นเป็นพระละอีกสมณะหนึ่งแล้ว
ถ้าหากจะไปทำพิธีกรรมแบบนี้ในในมุมมองของหลวงพี่
คิดว่าเออเป็นกลับไปเป็นคนธรรมดาก่อนไหมถ้าเป็นความเชื่อของแต่ละคนแบบนี้ครับ

ทีมข่าวก็เลยขออนุญาตไปที่กุฏิของพระอาคมนะคะ
เป็นกุฏิไม้ยกสูงด้านล่างมีขวดน้ำผึ้งขวดยาสมุนไพรแก้ปวดเมื่อย
บนห้องมีเสือสองผืนมีหิ้งพระของอย่างอื่นไม่เหลือแล้วค่ะ

ญาติของพระอาคมบอกว่าพระอาคมบวชมาเป็นสิบกว่าปีนะ
บวชที่ปฐุมธานีเพิ่งกลับมาอยู่ที่ศรีสเกต
ปกติก็พูดคุยรู้เรื่อง
วันที่พระอาคมไปทำพิธีไล่ผี

ปวดขาเพราะโดนคุณสัย
โดนวิญญาณผีร้ายเข้า

ก็เห็นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ก็ปล่อยให้พระไปทำพิธี
ในความคิดของเราอะพี่ตอนนั้นตอนนั้นนะครับ ก็ไม่น่าใช่หรอก
ได้บอกว่าเอ้ย อย่าไป กรรมยังไงครับ กรรมมากกว่า
มีกรรมทุกคนน่ะล่ะ ปกติดีเด้

เนี่ยจริงไหมครับ จริงจริงครับแก
นิมนต์ไปกลับวัด นิมนต์ไปอยู่บ้านบ้านแฟน
สุดท้ายแล้วติทีมข่าวของเราตรวจสอบพบว่า
ศึกไปแล้วนะคะ ศึกไปแล้วค่ะ ใช่ก็เนี่ยทีมข่าวของเราไปที่วัดบ้านป่าไร่ อ้าวศึกแล้วเหรอ ศึกเลยเหรอ
อยู่ห่างออกไปแปดกิโลก็เหมือนกับว่าไปศึกเรียบร้อย
ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของอดีตพระอาคมครับไปเจอกับภรรยา
เขาบอกว่าก็ขออนุญาตไม่ให้ข้อมูลอะไรก็แล้วกันเรื่องมันจบไป แล้ว อืม
แล้วก็เคารพสิทธิ์ของเขานะคะครับก็บอกแค่ว่าก็พระอาคม
ตอนที่ยังเป็นพระอยู่แล้วไปทำพิธีไล่ผีไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปมันเป็นเรื่องที่ผิด
บอกว่าไม่รู้ค่ะ ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับวัดน่ะนะคะ
ทุกคนก็บอกว่าไม่เห็นด้วยเลยที่เห็นคลิปภาพนั้นที่พระไปทำพิธีไล่ผีอะไรแบบนั้นน่ะ
คือชาวบ้านเองเป็นคนไปรวมตัวกันนะขอให้พระออกจากวัดไปขอให้ไปศึกซะ
ท่านก็เลยออกจากวัดไปแล้วก็ไปศึกเลยค่ะ
เป็นพระก็ไม่สมควรกับกับภัยที่ไปทำวิธีทางอะไรผีออกจากพระ
ผมก็เลยทางผู้ใหญ่บ้านก็เรียกผม
ไป ปรึกษากันว่าไม่สมควรแล้วก็ส่งกลับ
เขามาอาศัยอยู่ในวัดบ้านนางของเรา ครับ เออแล้วก็ส่งกลับ
วันนี้ต้องกลับไปที่ วัดหนองกระจง
มีกลุ่มการผู้ปกครองก็ไปประมาณสี่ห้าคน
เป็นบ้านเขาเองไหมครับวัด
เป็นบ้านนะก็ไม่ใช่บ้านมันเองก็เป็นบ้านมันเองบ้านน้องแรง
ไปนิดหน่อยแต่บวชอยู่ที่วัดดงแรง
แต่เป็นบวชอยู่สาย ธรรมยุทธ์ เออ ก็ อ๋อ ครับ

ว่าผมก็ไม่มีอะไรก็แค่นั้นแหละ
ส่วนส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่ก็ไม่เห็นด้วยที่พฤติกรรมทำแบบนั้นใช่ไหม
ชาวบ้านที่นี่ก็ไม่สมควรว่าพระไปทำกิจกรรมแบบนั้น

แต่ก็ตัดสินใจถูกแล้วล่ะฮะก็ศึกอะดีแล้ว
ใช่ถ้าศึกไปแล้วจะไปทำอะไรก็ได้เนอะ

นี่ได้ข่าวว่าเห็นแกบอกว่าแกก็ไม่ได้หายปวดด้วยนะ
แต่จะไปเอาผิดอาจารย์ที่เขาทำพิธีให้มันก็ไม่ได้นะ

ก็ประหลัดอำเภอเคยไปตรวจสอบที่เราสัมภาษณ์ไปเนี่ย
เขาไม่ได้เรียกเงินไม่ได้เป็นการหลอกลวงอะไร

แต่หลายคนก็บอกว่าอ้าวไม่ผิดทางกฎหมาย

แต่อยากให้ดูคลิปนี้
เหมือนกับอาจารย์ทำพิธีไล่ผี ให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ดูเผินๆเหมือนกับทำพิธีไล่ผีทั่วๆไปแต่

เหมือนกับเอามือไปสัมผัสที่อวัยวะเพศของผู้หญิงด้วย
เคาะแรงๆซักเคาะทออาวุธทางแรงๆเออแหละ
สองนิ้วสองนิ้ว
แรงไอ้โอ๊ต เออเออ เออ เออเออเออเออเอาเออ เออเอาเอา เออเอา เออ
และเออเออเออเอามึงเออเออเออเออเอามึง

เนี่ย
เหมือนอาจารย์ให้ลูกศิษย์ผู้ชายเอามือไปดันที่อวัยวะเพศของผู้หญิงคนนี้
และบางช่วงใช้ไม้ไปดันที่อวัยวะเพศของผู้หญิงคนนี้

แล้วเธอก็นอนร้องไห้คล้ายคนไม่มีสติและคลิปนี้ก็ตัดไป
ถ้าฟังเสียงฟังคาถาก็น่าจะพอนึกออกว่าอาจารย์คนไหนอะไรยังไง
แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้จริงแล้วเอาผิดได้นะ
โอ้โห มันก็อยู่ที่ว่าเจ้าตัวผู้หญิงคนนั้นเขาจะว่ายังไง
แต่ว่ามันผีมันหนีเข้าไปในนั้นเหรอถามจริงเถอะคือมันยังไงกันเนี่ย
นะคะก็ฝากตรวจสอบดูนิดนึงก็แล้วกัน